ความคืบหน้าต่อเนื่องจากช่วงข่าวเย็นที่ผ่านมานะครับ

มีกลุ่มคนร้าย สี่ คนขี่จักรยานยนต์เข้าไปในซอยสายไหม สามสิบ
แล้วก็วนรถกลับแต่ขากลับเนี่ยเขาชักปืนออกมายิงวัยรุ่นนั่งอยู่หน้าบ้านพัก
เหตุการณ์นี้เสียชีวิตหนึ่งคนบาดเจ็บสาหัสอีกสองคนนะครับ
ตำรวจบอกว่าพอจะรู้เบาะแสคนร้ายแล้วเดี๋ยวภายในสัปดาห์นี้
คาดว่าจะออกหมายจับได้นะครับแล้วเบื้องต้นเนี่ยสันนิษฐานว่าอาจจะเป็นการยิงผิดตัว
กรณีที่คนร้ายสี่คนใช้ปืนกราดยิงกลุ่มวัยรุ่น
ซึ่งนั่งอยู่บริเวณหน้าบ้านพักนะครับย่านสายไหมทำให้นายนัทนัยบุญนาค
อายุ ยี่สิบเอ็ด ปีถูกยิงเสียชีวิตแล้วก็มีผู้บาดเจ็บอีกสองคน
ซึ่งอาการสาหัสนะครับเหตุการณ์เกิดขึ้นภายในซอยสายไหมสามสิบ
กลางดึก สิบเอ็ด กุมภาพันธ์ที่ผ่านมานี่เองครับ พลตำรวจตรีพานุมาตรบุญยลักษณ์
ผู้บังคับการตำรวจนครบาลสองบอกว่า ตอนนี้ตำรวจสืบสวนกองบังคับการตำรวจนครบาลสอง
และชุดสืบสวนนครบาลสายไหม อยู่ระหว่างลงพื้นที่รวบรวมข้อมูลภาพ
กล้องวงจรปิดบริเวณใกล้เคียงและในเส้นทางที่คาดว่าคนร้ายใช้หลบหนี
ตอนนี้เนี่ยมีพยานหลักฐานหลายส่วนพอสมควรแล้ว เบื้องต้นครับตำรวจตั้งประเด็นการสอบสวน
เอาไว้หลายข้อด้วยกันทั้งเรื่องของความขัดแย้งส่วนตัวเรื่องสถาบัน
เรื่องของสิ่งผิดกฎหมายและวันพรุ่งนี้นะครับสิบสี่กุมภาพันธ์ สิบ
โมงเช้าชุดสืบสวนจะนำข้อมูลมาประมวลสรุปประเด็นอีกครั้ง
จากการตรวจสอบภาพจากกล้องวงจรปิดและสอบปากคำพยานที่เห็นเหตุการณ์นั้น
ตำรวจมีเป้าหมาย สามถึงสี่ คน ซึ่งก็เป็นกลุ่มวัยรุ่นในพื้นที่ครับ
ซึ่งเคยมีเรื่องทะเลาะวิวาทกับผู้เสียชีวิตและคาดว่าจะสามารถขออนุมัติศาล
เพื่อออกหมายจับได้ในสัปดาห์นี้นะครับ
ด้านพันธุ์ตำรวจเอกธนกรก้อนแก้วผู้กำกับการสถานีตำรวจนครบาลสายไหมบอกว่า
จากการสืบสวนทำให้รู้ว่าน่าจะเป็นการยิงผิดตัว
เนื่องจากว่าทราบมาว่ามีเพื่อนในกลุ่มของผู้ตายเนี่ย
ทะเลาะวิวาทกับกลุ่มคนที่ก่อเหตุแต่ตอนที่เกิดเหตุในวันนั้นเวลาดังกล่าวเนี่ย
เพื่อนคนนั้นไม่อยู่ในที่เกิดเหตุด้วยนะครับ
ส่วนกลุ่มคนร้ายตอนนี้หลบหนีออกไปยังต่างจังหวัดแล้วนะครับ